มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
คุณป้าขึ้นโรงพักทั้งน้ำตาเลยพาลูกชายด้วยไปโรงพัก
บอกว่าไม่ไหวแล้วหลานชายแท้อายุสามสิบสามเลี้ยงมากับมือ
มาตั้งแต่เด็กเมายา แล้วอารวาสโอ้โห เอามีดไล่แทงคุณป้า
คุณป้าต้องหนีตะเกียกตะกายออกมาจากบ้าน
ไม่กล้าอยู่บ้านไปอยู่บ้านญาติอะ ไม่ไหวแล้วต้องแจ้งความค่ะ
นางสังวานแปรชนอายุห้าสิบแปดเป็นชาวอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
แจ้งความกับตำรวจสพเมืองขอนแก่นเมื่อวาน
บอกว่านายยิ่งยศนวลศรีอายุสามสิบสามหลานชายแท้เลี้ยงมากับมือตั้งแต่เด็ก
เมาอลวาดทำลายทรัพย์สินบ้านเนี่ยพังเสียหายไปหมดนะคะ

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปคุยกับคุณป้าสังวานนะคะไปถึงบ้านเลย

ลูกหลานกำลังมาช่วยเก็บกวาดเศษกระจกเศษปูนในบ้าน
คุณป้าสังวานบอกว่าไม่อยู่แล้วบ้านหลังนี้ขอไปอยู่บ้านเพื่อนไปอยู่บ้านญาติเพราะกลัว
หลานก็อาสาไปรับคุณป้ามามาให้คุยกับนักข่าวนะคะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้คุณป้าบอกไม่กล้าอยู่แต่คุณป้าก็มานะมาคุยกับนักข่าวของเรา
พอมาถึงบ้านเนี่ยร้องไห้เลยคุณผู้ชม
แล้วก็พานักข่าวเดินดูรอบบ้าน หน้าต่างถูกทุบเศษกระจกเกลือนกระจายในบ้าน
ประตูไม้ทางเข้าบ้านถูกทำลายจนไม้เนี่ยหักเป็นรูโบค่ะ
หลานชายปกติอาศัยอยู่ที่บ้านไม้ยกพื้นสูงด้านหลังของบ้าน
แต่ว่าตอนนี้หนีไปแล้วนะคะหลังจากก่อเรื่องมาทำลายข้าวของเนี่ยค่ะ
คุณป้าสังวานให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยบอกว่าตัวเองก็ป่วยนะเป็นมะเร็งเต้านม
ต้องขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างตระเวนขายไอติมไปทั่วเมือง
กลับบ้านทีก็ตอนค่ำมืด เมื่อคืนนี้นั่งกินข้าวอยู่นั่งกินข้าวมื้อค่ำ
ก็มีเสียงเอะอะโวยวายเสียงกระจกหน้าต่างรอบตัวบ้านแตก
แล้วหลานชายคนนี้ ที่เลี้ยงมากับมือตั้งแต่เด็กเนี่ย เข้ามาหา ถือมีดถือค้อนมา
จะมาทำร้ายคุณป้าค่ะขู่จะฆ่าทิ้งด้วยบอกว่าไงรู้ไหม
หาว่าไปทำคุณสัยใส่เขาจนเขากลายเป็นบ้า คุณป้าถึงขั้นต้องยกมือกราบ
กราบขอชีวิตเลยอะค่ะตอนนั้นเนี่ยก็มีสามีมีน้องชายก็อยู่ในนั้นนะแต่
เขาไม่กล้าช่วยคุณยายพยายามจะกราบร้องขอชีวิต
แล้วก็ค่อยค่อยคลานหนีออกมาจากบ้านตัวเองอะค่ะครับตั้งสติได้ทีนี้วิ่งเลย
วิ่งออกจากบ้านไม่กล้าอยู่บ้านแล้วต้องไปขออาศัยอยู่บ้านเพื่อน
รอจนกว่าตำรวจจะจับตัวหลานชายคนนี้คนที่ก่อเหตุได้อะค่ะ
ที่มันเลยปาก้อนขี้หินเข้ามาบัดนี้มันได้โอ้ยอีห่านี่ตายก็น้ำ
ผู้ยืนยายก็เลยเป็นหยังคือบ่ล็อกคอมันให้ยายแหน่ซอยแหน่ ให้ซอยป้องกันบ่มีหม่องไป
บอกมายายก็เลยหนีแล่นหนีตายไปกับหลานกับนั่นเพิงเพิ่น
ทำไมมันกล้าทำแบบนี้ได้ ยายอยากให้มันทูลจับ
เพราะว่ามันเคยหนีคดีมาครั้งนึงแล้ว ยายแกล้งมาจับมัน
มันทำข้าวของยายแกล้งมาจับมันมันได้ยาบ้าสิบแปดเม็ด
แต่เขาประกันมันออกมาแล้วมันจะอาฆาตยายว่ายายไปแจ้งตำรวจมาจับมัน
เนี่ยค่ะก็เล่าให้ฟังเพิ่มนะบอกว่าไอ้หลานชายคนนี้
เมาอลวาดทำลายข้าวของในบ้านมาแล้วหลายครั้ง
สาเหตุก็คือเสพยาบ้าประสาทหลอน กลับมาบ้านก็หวาดระแวง
กลัวว่าจะถูกทำร้ายแล้วหลานชายคนนี้เคยถูกจับ
พร้อมยาบ้าสิบแปดเม็ดหลังจากนั้นเนี่ยก็หวาดระแวง
กล่าวหาว่าคนในบ้านแจ้งตำรวจให้มาจับ
ก็เลยขู่ฆ่าคนในบ้านมาแล้วนะคะก่อนหน้านี้
คุณป้าสังวานก็เลยบอกว่าขอร้องเถอะตำรวจตามจับหลานชายคนนี้
ให้ได้ให้เร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้ไม่กล้ากลับบ้านแล้วนะคะ
ต้องไปอยู่บ้านเพื่อนบ้านนะคะกลัวว่าถ้ากลับมาได้
เดี๋ยวจะมาย้อนทำร้ายคนที่อยู่ในบ้านถึงขั้นแบบเสียชีวิต
บอกว่าพอได้รับแจ้งตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านเกิดเหตุ
แต่ไม่เจอหลานชายคนก่อเหตุนะคะนายยิ่งยศนวลศรีวัยสามสิบสามคนนี้
ทราบมาว่าหนีไปค่ะก่อนตำรวจมาถึงเหมือนกับขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยอะ
ตอนนี้เร่งตามตัวอยู่นะคะเพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยโอ้โหเป็นบุคคลอันตรายนะ
ตามข้อมูลของคุณป้าสังวันที่ให้ไว้ต้องหาตัวให้เร็วที่สุด
เพื่อความสงบความปลอดภัยของคนในครอบครัว
แจ้งข้อหาเบื้องต้นก็คือทำให้ตกใจกลัวทำให้เสียทรัพย์
ไม่รู้จะพยายามฆ่าด้วยหรือเปล่ามีมีดมีค้อนจะมาทำร้ายป้าเนี่ยค่ะ
เสพยาบ้าเมายาเสพติดทั้งวันเนี่ยนะ
ไม่ให้ญาติพี่น้องเขาแจ้งตำรวจพาไปรักษาพาไปบำบัดเนี่ยจะให้ทำยังไง